คุณผู้ชมน่าจะยังจำกันได้นะคะสำหรับคุณอัพ วี จี บี นะคะ
ผู้บุกเบิกวงการอีสปอร์ตไทยที่ติดโควิด สิบเก้า แล้วก็นอนรอที่จะได้รับการรักษาตัว
คือกักตัวเองอยู่ที่บ้านพยายามติดต่อสายด่วน
สุดท้ายเนี่ยรอไม่ไหวจนต้องถึงขั้นไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊ก
เพื่อจะขอความช่วยเหลือว่าใครสามารถติดต่อหน่วยงานให้มารับเข้าไปรักษาได้บ้าง
เพราะอาการเขาหนักแล้วสุดท้ายมีหน่วยงานมารับไปรักษาจริงแต่
ว่าไม่ทันการเชื้อลงปอดและเขาเสียชีวิตนะคะ ครอบครัวเนี่ยตัดสินใจแล้วว่าจะฟ้องร้องหน่วยงานรัฐ คือฟ้องร้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วก็คณะกรรมการสบคสามสิบเอ็ดคนนะคะ พี่ชายของคุณอัพเนี่ยเป็นคนนำเอกสารไปพร้อมกับทนายความยื่นต่อศาลปกครองกลาง ข้อหาที่ฟ้องก็คือปล่อยปละละเลย ไม่ระงับยับยั้งการแพร่ระบาดระลอกใหม่ตั้งแต่พบคลัสเตอร์ทองหล่อทำให้เกิดการแพร่ระบาดจำนวนมาก
และข้อหาการปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าในการรับผู้ติดเชื้อเข้ารักษา
จนเป็นเหตุให้น้องชายของเขาเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็นี่ค่ะไม่ประกาศห้ามเดินทางช่วงสงกราน
มีผู้ติดเชื้อเฉลี่ยวันละ สองพัน ราย
นี่คือสามข้อหานะคะ
แล้วก็มีการเรียกเงินชดเชยค่าขาดอุปการะเลี้ยงดูบุพการี
แบ่งเป็นรายละเอียดแบบนี้ที่เราขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะ
เราได้คุยกับพี่ชายคุณอัพก็บอกว่าจริงแล้วที่ออกมาฟ้องนายกฟ้องอะไรเนี่ย
ไม่ได้ต้องการหิวแสง
ไม่ได้อยากจะได้รับความสนใจ
หรือว่าหวังเงินเยียวยาหรือสร้างกระแสอะไรเลยนะ
แต่เห็นใจครอบครัวอื่นที่ต้องสูญเสียคนที่เขารัก
เสียญาติพี่น้องจากความผิดพลาดของรัฐบาล
ที่มีระบบการบริหารจัดการไม่ดีพอ
เขาบอกว่าหลังจากที่เผาศพคุณอัพไปอะ

รวมถึงคุณย่าวัยเก้าสิบสี่ปีที่ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่เลยค่ะ
เราก็ใช้สิทธิ์ของประชาชนนะครับ
ใช้สิทธิ์ของเรานะครับในการที่จะเรียกร้องนะครับ
แต่ว่าประเด็นจริงประเด็นหลักจริงก็คือในเรื่องของน้องเราเนี่ย
พยายามที่จะติดต่อขอความช่วยเหลือ นะครับ
ซึ่งจริงแล้วอัพเนี่ยเป็นคนที่แข็งแรง
เอาจริงแล้วคืออยากจะวิงวอนทางร้านว่า
ถ้าวันนี้คนโทรเข้าไปว่าเขาหายใจไม่ออก
คุณช่วยเอาเขาไปอยู่ใกล้หมอหน่อยเถอะนะครับ
ผมเข้าใจนะว่างานพวกคุณเยอะนะครับ
แต่ก็ ขอวิงวอนแล้วกันนะครับ
คือไม่อยากให้เกิดการสูญเสีย เยอะเยอะไปกว่านี้นะครับ
หลายคนตั้งคำถามนะคะว่าเอ๊ะฟ้องนายกฟ้องสบคแบบนี้ทำได้หรือเปล่า
บอกว่าการฟ้องร้องแบบนี้ทำได้

ก็เหมือนกรณีที่มีการฟ้องโรงพยาบาล
รับผู้ป่วยล่าช้าจนเสียชีวิตอันนี้ก็เหมือนกัน
เพราะคุณอัพเนี่ยปฏิบัติตัวตามที่รัฐสั่งทุกอย่าง
คือกักตัวอยู่บ้านหลังรู้ว่าติดเชื้อติดต่อสายด่วนของรัฐ
แต่มันเป็นความล่าช้าของทางหน่วยงานรัฐทำให้เขาต้องเสียชีวิต
เรื่องนี้ทนายรณรงค์บอกว่ากรมควบคุมโรคและกระทรวงสาธารณสุข
ต้องรับผิดชอบและถูกดำเนินคดีกับเรื่องนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะเรื่องโควิดสิบเก้าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
โดยเฉพาะการแถลงตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่จากทางสบควันนี้นะคะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่อนข้างสูง
โดยเฉพาะผู้ต้องขังในเรือนจำที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ ตัวเลขสูงนะคะ
นายแพทย์ทวี สินวิษณุ โยธิน โฆษกสบ คบอกว่ามีพื้นที่พื้นที่หนึ่ง ก็ช่วย
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ตัวเลขวันนี้คือ สามพันเก้าสิบห้ารายนะคะ
แบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศ สองพันสองร้อยสิบห้า ราย
และผู้ต้องขังในเรือนจำ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย
ติดเชื้อจากต่างประเทศสามราย
รักษาหายแล้ว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ราย รวมผู้ป่วยสะสม เก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า รายนะคะ
เสียชีวิตเพิ่ม สิบเจ็ด ราย รวมผู้เสียชีวิตสะสม ห้าร้อยหกสิบห้า ราย
ผู้ป่วยยังรักษาตัวอยู่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสาม รายค่ะ
อาการหนัก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ ราย ใส่เครื่องช่วยหายใจ สี่ร้อยสิบห้า รายนะคะ
เรื่องของวัคซีนเรื่องสำคัญนะคะ
วัคซีนเนี่ยคนไทยฉีดไปแล้วประมาณสองล้านสองแสนกว่าเข็ม
แบ่งเป็นเข็มที่หนึ่งก็ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนกว่า
เข็มที่สอง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น กว่าๆนะคะ
รวมแล้วสองล้านสองตามที่เห็นหน้าจอนะคะถ้าเกิดพูดเป็นตัวเลขกลมๆ
สถิติผู้ติดเชื้อตั้งแต่ ยี่สิบห้า เมษายนจนถึงวันนี้ค่ะ
มันเป็นหลักพันมาตลอดคุณผู้ชมดูตามที่เป็นกราฟหน้าจอเลยนะ
แล้ววันนี้ พุ่งสูงถึง สามพัน กว่าเนี่ยค่ะ ในแพทย์ทวีสินบอกว่า
เรื่องตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยนะคะตอนนี้ที่ประชุมเขาคุยกันหนักเลยก็คือ
คลัสเตอร์เรือนจำ คลัสเตอร์ใหญ่ที่เรือนจำ
ว่าจะมีการจัดตั้งหน่วยงานเบ็ดเสร็จในเรือนจำไปเลย
ดูแลผู้ป่วยสีเขียวสีเหลืองสีแดงก็ควรจะดูแลกันอยู่ภายใน
ศักยภาพจากภายนอกเข้าไป
ก็ จะพยายามทำแบบ นี้ค่ะ ในเรือน จำ จะ ทำให้ได้นะคะ ขอบคุณครับพี่ น้องชาวสมุทรสาครที่ช่วย กันใน ตอนนี้
ส่วนเรื่องของการปรับโซนสีพื้นที่ต่าง
เพื่อผ่อนคลายมาตรการในการนั่งรับประทานอาหารในร้าน
หรืออะไรเนี่ยค่ะนี่นะคะได้มีการเสนอต่อสวบคไปแล้วนะคะ
กระทรวงสาธารณสุขปรับพื้นที่ควบคุมสูงสุด
และเข้มงวดหรือสีแดงเข้มจากหกจังหวัด

ถ้าสั่งกลับเนี่ยได้ถึงห้าทุ่มนะคะ
ส่วนพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือสีแดง
ก็เหลือสิบเจ็ดจังหวัดตามรายชื่อจังหวัดหน้าจอค่ะ
นั่งกินในร้านได้ถึงห้าทุ่มนะคะ

ส่วนที่เหลืออีก ห้าสิบหก จังหวัดพื้นที่สีส้ม
ก็นั่งกินอาหารในร้านได้ตามปกตินะคะ

งดการขายดื่มสุราในร้าน
ซึ่งได้มีการประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะคะ
มีผลบังคับใช้ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ